หนาวหนาวเย็นเย็นนะคะแต่ดาวก็สวยสวยค่ะ
ต้องมาผิงไฟเพิ่มความอบอุ่นคลายหนาวกันแบบนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชม โอ้ยยอดดอยยอดภูอุณหภูมิเนี่ยนะคะ
เหลือเลขหลักเดียวแล้วล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เตรียมเสื้อกันหนาวกันให้ดีเพราะว่านับจากวันที่แปด
พฤศจิกายนเป็นต้นไปดูเหมือนว่าหลายพื้นที่อุณหภูมิจะลดต่ำลง
ลมจะแรงมากขึ้นแต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ต้องติดตามผลกระทบจากพายุโคนีกันก่อนนะคะ
ดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนนะคะว่าพายุสีแดงลูกนี้ค่ะ
ก่อตัวอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามนั่นเอง
ซึ่งหางหางพายุขอบนี่นะคะก็จะส่งผลกระทบต่อจังหวัดภาคอีสาน
แถบอุบลราชธานีแล้วพายุลูกนี้เนี่ย
ก็จะเคลื่อนฝั่งเข้ามาเรื่อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็จะทำให้ตอนกลางของประเทศมีฝนขณะที่ปัจจัยของอากาศเย็นนะคะ
ก็ดูที่เส้นพันสิบสี่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ
มันยังคงกดต่ำลงมานะคะก็เลยทำให้ความแปรปรวนของอากาศเกิดขึ้น
อาจจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ
คุณผู้ชมส่วนพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะคะก็คือพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกค่ะ
ส่วนตอนบนของประเทศนะคะตอนนี้ก็จะมีอากาศเย็นมีลมแรง
จากว่ามวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาเรื่อยจากสีน้ำเงินเข้มก็จะกลายเป็นสีเขียว
ขี้ม้าเข้มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้เริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาค่ะ
ขณะที่ดูลักษณะของทิศทางฝนช่วงเวลาที่จะเกิดฝนกันบ้างแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวแล้ว
แต่ว่าภาคใต้นะคะยังคงมีร่องฝนพาดผ่านจึงทำให้แถบภาคใต้ตอนล่าง
ภูเก็ตพังงากระบีตรังสตูนพัทธลุงนั้นยังคงมีฝนอยู่ในระยะนี้นะคะ
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังขณะที่แถบตอนกลางคืออีสาน
นับตั้งแต่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นครราชศรีมาปราจีนบุรีต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเอาไว้ว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุโคนีกันด้วยค่ะ
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาพรวมแล้วอากาศเย็นมีฝนเล็กน้อย
เนื่องมาจากว่าอากาศปะทะกันระหว่างความชื้นลมแล้วก็ความร้อนค่ะ
ขณะที่ภาคกลางเช้าอากาศเย็นกลางวันแดดจัดนะคะ
แรงคลื่นในทะเลประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเช่นเดียวกับฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ยังคงมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนตกหนักบริเวณแถบจังหวัดพัทธลุงลงไป
ขณะที่ฝั่งอันดามันฝนตกบริเวณภูเก็ตกระบีตรังสตรูสตูนค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าลมเย็นยังพัดมาปะทะอยู่
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นนะคะกลางวันแดดร้อนอาจจะมีฝนปล่อยๆได้บางพื้นที่
อุณหภูมิกำลังสบายค่ะ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ
ดูแลสุขภาพของท่านให้ดีค่ะถ้าหากว่าอากาศหนาวนะคะต้องหาวิธีคลายหนาวใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่น
ไม่แนะนำในการดื่มสุราคลายหนาวเพราะว่าอันตรายต่อสุขภาพอาจจะทำให้เสียชีวิตก็ได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาไปผิงชัยคลายหนาวแล้วค่ะคุณผู้ชมถ้าได้ข้าวจี่จะดีมากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ